ใครที่ชอบดงชอบดื่มแล้วก็ต้องขับไปด้วยเนี่ยอันนี้ไม่ดี
ดื่มแล้วก็เมาแล้วก็ไม่ไหวแล้วก็ต้องหาที่พัก

พี่พี่พักตรงนี้ไม่ได้จริง
พี่ครับไปดูสภาพของผู้ชายคนนี้กันหน่อยครับ
ทำไมนอนไม่ได้ก็เขาบอกว่าง่วงไม่ขับหลับในปั๊ม

คือโอเคหลับในปั๊มได้คุณก็ไปหาที่หาทางนอนดีๆในรถคุณหรืออะไรก็ว่าไป
แต่ไม่ใช่มาหลับตรงที่หัวจ่ายน้ำมันตรง นี้ โอ้โฮ
เล่นมาหลุดตรงนี้แล้วมันยังไงล่ะเนี่ยปะโถ
ก็ต้องไปตามสิครับคือพนักงานภายในปั๊มเนี่ย
เขาก็ต้องไปตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยหน่อย

เป็นพนักงานของปั๊มน้ำมันแห่งนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้
เล่าให้ฟังว่าพี่คนที่เมามาเนี่ยนะนอนสลบอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ
เขาเนี่ยขับรถล้มมาแล้วถึงสามครั้ง
เห็นต่อหน้าต่อตาขับผ่านปั๊มคือไปได้นิดเดี๋ยวล้มอีกแล้ว
ไปได้นิดก็ล้มอีกแล้วไปได้นิดก็ล้มถอยหลังตึ้งอีกแล้ว
มาล้มต่อครั้งที่สี่ก็ในปั๊มนี่แหละ

เขาก็เอาโทรศัพท์ของพี่คนนี้ที่มีอาการมืนเมาเนี่ย
โทรไปตามญาติญาติให้มารับ
ทีนี้ด้วยความที่ว่าตอนกลางคืนน่ะเนาะ
ญาติญาติคงหลับหมดไม่มีใครรับสาย
ก็เลยตัดสินใจโทรเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัย

เผื่อเขามีอาการอะไรแทรกซ้อนเพิ่มขึ้นมาจะได้

เหมือนกันเอ๊ะมานอนตรงนี้ไม่ได้นะ

ไม่ไหวเมาขอนอนตรงนี้ก่อน
สุดท้ายก็ถามว่าอ้าวยังไงซะเจ็บตรงไหนไหม

แล้วก็พาเขาไปที่โรงพยาบาล